องค์ชัยจุ้ยหรือว่าในจุ้ยนะคะชื่อเล่นของเขานะคะ
ที่ไปก่อเหตุแทงพ่อค้าขายกระเพาะปลา
ตัวในจุ้ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มาดู
ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหจับไปเถอะดำเนินคดีไปเถอะ
เพราะในจุ้ยคนนี้ก่อนจะมาก่อเหตุเนี้ยเดินถือมีดถืออาวุธกลางอยู่ในชุมชน
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นประจำอืมเมาเป็นประจำทั้งเหล้าทั้งยาเสพติด
คนในชุมชนเขาหวาดกลัวในจุ้ยมากครับโดนจับแล้วเอาไปทำแผนเนี่ยค่ะ
จุ้ยชื่อจริงก็คือนายภูมิพัฒน์พาธีรัฐอายุสี่สิบสี่ปีนะคะเขามีฉายาว่าองค์ชายจุ้ย
ก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปแล้วแหละว่าเหมือนกับแต่ก่อนเขาเป็นครอบครัวมีเงินมีทองมีสตางค์เป็นครอบครัวชาวจีน
แต่สุดท้ายในจุ้ยเหลือตัวคนเดียวก็คนก็แซวเหมือนกับคนเคยรวยอะไรอย่างนี้
ก็เรียกว่าองค์ชายจุ้ยนะคะ ในจุ้ยฆ่านายวีรศักดิ์ทองมากหรือต้น
อายุสามสิบเก้าปีพ่อค้าขายกระเพาะปลาค่ะ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดที่ทำแผนหลักก็คือจุดที่ในจุ้ยบอกว่าเจอกับผู้ตายโดยบังเอิญ
หน้าบ้านของผู้ตายทะเลาะกันก่อนแล้วก็แยกย้ายกันไป
จุ้ยอ้างว่าตัวเองก็ไปกินข้าวแล้วกลับเข้ามาในชุมชนอีกรอบ
เพื่อที่จะหาที่นอน แต่พอกลับมามาเจอกับผู้ตายอีกรอบ
แล้วก็ทะเลาะกันอีกในจุ้ยอ้างว่าผู้ตายตบบ้องหูเขาก่อนค่ะ
เขาก็เลยโมโหแต่ตัวในจุ้ยเองก็บอกว่าผมมาพกมีดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็เลยเอามีดเล่มนี้แหละแทงผู้ตายจนเขาเสียชีวิตนะคะ
สาเหตุหลักที่ในจุ้ยอ้างก็คือเขาอ้างแบบนี้นะคะ
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยชอบไปข่มขู่เขา ชอบไปตบตีเขา
ตบตีเขาทุกครั้งเลยเวลาเจอหน้ากัน
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาโมโหจริง
เขายอมรับว่าเขาเมาเหล้าก็เลยเอามีดแทงไปครั้งหนึ่ง
จนนายวีรศักดิ์เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็หนีไปค่ะในจุ้ยบอกว่าก็หนีไปวัดบางละมุงจังหวัดชนบุรี
จากจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ไปที่บริเวณถนนประชาธิปก
เรียรายเงินชาวบ้านไปขอเงินชาวบ้านเขาค่ะ
ขอเงินขึ้นรถแท็กซี่จากถนนประชาธิปก
ไปวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาแล้วก็ต่อรถประจำทาง
นอนแถวขนส่งเอกมัยคืนนึง
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่วินรถตู้ที่สี่แยกบางนา
นั่งรถตู้ค่ะไปวัดบางละมุงจังหวัดชนบุรี
อ้างว่าที่ไปที่นี่ก็เพราะว่าตัวเองเคยบวชเป็นพระ
นี่นะคะนี่คือคำรับสารภาพและคำให้การของในจุ้ยผู้ต้องหานะคะ

ชาวบ้านก็มาสังเกตการณ์แบบนี้นะคะ
เขาก็พยายามถามในจุ้ยว่าทำไมถึงก่อเหตุนี้
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ
นี่นะคะจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าไปฆ่าเขาทำไมไปฆ่าเขาทำไม
ลูกเขายังเล็กอยู่คือผู้เสียชีวิตเขาก็ยังมีลูกเล็ก

คือวันนี้ตำรวจพาไปทำแผนแต่เช้านะฮะ

เมื่อวานมีข่าวมาว่าอาจจะไม่พาไปทำแผน

ก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาได้เห็นเหตุการณ์การทำแผนอยู่ไม่กี่คน
ใช่ญาติของผู้ตายเองเขาก็ไม่ทราบข่าวเนี่ยโอ้โห
ไม่อย่างนั้นแล้ว แล้วก็ทำแผนแป๊บเดียว ใช่ต้องรีบทำรีบกลับฮะ
ใช่ครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็นำตัวไปโรงพักนะคะ
คือก่อนการทำแผนเนี่ยค่ะ มีแม่ค่ะแม่ของในจุ้ยนะคะ
แม่อายุเจ็ดสิบหกแล้วก็มีน้องสาวของในจุ้ยค่ะ
มาจากบ้านแถวแถวสายไหม คุณแม่อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ นี่ฮะ
แต่ไม่ได้ไปดูการทำแผนค่ะสุขภาพไม่ค่อยดี
ไม่ได้นอนมาสองวันเป็นห่วงลูกชาย
ก็ไปถามตำรวจไปถามตำรวจสั้นแหละ
ว่าเดี๋ยวเอาไปทำแผนจะลุมประชาธรรมอะไรกันไหมถามประมาณนี้นะคะ
ครับแล้วก็ไปเยี่ยมเยี่ยมปุ๊บก็กลับเลย

ก็มุมคุณแม่บอกว่าก็ลูกแหละลูกจะเลวร้ายยังไงก็เป็นห่วงนะ
ด้วยความเป็นลูกก็มาดูมาเยี่ยม
จากการสอบปากคำทั้งคืนนะคะ
ก็ยืนยันได้ว่าเหมือนกับในจุ้ยไม่ได้วางแผนในการก่อเหตุ
ไม่ได้มีเหตุอื่นที่ซับซ้อน
ลักษณะการก่อเหตุก็คือความโมโหบวกความเมา
คือตัวผู้ตายกับคนในชุมชนก็ชอบไปตำหนิต่อว่าในจุ้ย
คือในจุ้ยเองก็ทำตัวไม่ดีจริงก็เป็นคนเกเรเดินกลางอยู่ในชุมชน
คนในชุมชนเจอในจุ้ยก็จะตำหนิก็จะต่อว่าในจุ้ยก็โมโห
ก็เลยเอามีดที่พกติดตัวเอาไว้ตลอดเนี่ยค่ะก่อเหตุ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ไปคุยกับ
เพื่อนเพื่อนของในต้นที่ถูกในจุ้ยทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
นี่ฮะคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้คุยกับภรรยาของทางผู้ตายด้วยนะครับ
ส่วนนี้คือเพื่อนเพื่อนของผู้ตายนะครับหลายคนก็เป็นเพื่อนสนิทอย่างคนนี้ฮะ
พี่เสื้อสีขาวคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านผู้ตายนะฮะ
บ้านห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะครับ เขาชื่อว่า บ้านของเพื่อนของสนิทของในต้นนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ
เขาบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยไม่ไกลจากบ้านของในต้นห่างกันแค่สองร้อยเมตร
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสามทุ่ม ตอนนั้นกำลังยืนคุยกันอยู่นะครับ
แล้วในจุ้ยเนี่ยเดินผ่านมาพอดี ผ่านมาแล้วก็มาหาเรื่อง
มามีปากเสียงกันกับในต้นผู้ตาย ตอนนั้นในจุ้ยนะครับ
ใช้มีดที่เตรียมมาแทงเข้าที่หน้าอกของในต้น แล้วก็มีการชกต่อยกันสักพักหนึ่ง
ก่อนที่ในต้นจะล้มลงเสียชีวิตนะฮะนี่คือเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
ที่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง ส่วนเพื่อนบ้านของในต้นนะครับ
ชื่อว่านายมานพนี่เราก็ไปคุยด้วย
บอกว่าคนในชุมชนเนี่ยรู้กันดีว่าในจุ้ยคือบุคคลอันตราย
มีปัญหากับคนในชุมชนมาเป็นประจำ
แต่ต้องยอมรับว่าผู้ตายก็เคราะหร้ายนะครับ
มาเจอในจุ้ยในคืนวันนั้นพอดี
เพราะตอนเช้าก่อนจะเกิดเหตุช่วงค่ำเนี่ย
จุ้ยเนี่ยพูดอยู่ในชุมชน
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะแทงใครสักคนนึง
แล้วประกาศด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเลงใหญ่ในชุมชน
นี่ฮะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยตอนค่ำเนี่ยก็มาก่อเหตุนะครับ
เราได้ไปเจอกับนายมณัฐอึ้งสมบูรณ์นะครับ
เป็นหัวหน้าคณะสิงโตที่ทางผู้ตายเขาทำงานเป็นคนเชิดสิงโตอยู่ด้วย

เขายืนยันว่าผู้ตายเป็นคนนิสัยดีนะครับ
แม้ว่าจะพูดจาเสียงดังแต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
กับตัวในจุ้ยเองเนี่ยก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรนะครับ
ถ้าจะมีปัญหาก็คือก่อนหน้านี้นะครับ
ผู้ตายเคยว่ากล่าวตักเตือนในจุ้ยที่ชอบส่งเสียงดังโวยวาย
สร้างความรำคาญอยู่แถวหน้าบ้านผู้ตาย
แล้วมันก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะ
ตัวในต้นผู้ตายกับตัวในจุ้ยผู้ต้องหาเนี่ย
เขาเคยมีปากเสียงกันแล้วลักษณะในจุ้ยเนี่ยก็ท้าทายให้ผู้ต้องหาเนี่ย ให้ ในจุ้ยก็ท้าทายผู้ตายเนี่ยให้ตบหน้าเขา
ผู้ตายก็เลยตบหน้าไปครั้งหนึ่งแต่หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยมันเวลามันก็ผ่านมานะครับจนตอนนี้ก็มาก่อเหตุขึ้นอีกนะครับ
แต่ทาง หัวหน้าคณะสิงโตนะที่ทางผู้ตายเขาทำงานอยู่เนี่ยยืนยันว่า ตัวของผู้ตายเองเขาเป็นคนดี
แต่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยในจุ้ยคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พฤติกรรมของในจุ้ยเนี่ยนะมีเรื่องยาเสพติดด้วย

ต้นเขานิสัยเขาเขาคนทำหากิน
คือถามว่าเขาคำพูดของเขาบางสิ่งบางอย่างก็ คือขี้น้อยใจงอน
แต่ถามว่าเป็นคนหาเรื่องไหมไม่ใช่
แต่เป็นคนพูดจาโผงผางไหมครับพ่อ
พูดจาคือเสียงดังแต่ไม่มีอะไรเวลาใครแบบเหมือนคุยเล่นอย่า
กันอย่างเงี้ย แต่กับคนที่แทงตายนี่เขาไม่ได้สนิทกันนะมีมีเรื่องอะมีมีมีเรื่อยเพราะว่าเขา แบบว่ายังไงอะแบบเวลาเขาได้เสพได้อะไรมาแล้ว เขาก็จะ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เมื่อวานนี้
แล้วบอกว่าที่บ้านเนี่ยเมื่อคืนวันก่อนนะนะ มีกลิ่นบุหรี่ในชุมชนก็มีกลิ่นบุหรี่
ซึ่งสามีเธอสูบบุหรี่นะครับวันนั้นเธอก็เอายาดมมาดมมันต้องเป็นกลิ่นยาดมสิ
ทำไมเป็นกลิ่นบุหรี่ก็เลยคิดว่าสามีต้องมาหาแน่
อาจจะยังห่วงอยู่ก็เลยบอกสามีว่าไม่ต้องห่วงอะไรลูกเต้าเดี๋ยวดูแลให้นะ
แต่ว่ายังไงซะให้จับตัวคนร้ายให้ได้ก็แล้วกัน

เธอก็บอกว่าอยากให้ผู้ต้องหาเนี่ย
มาขอเข้ามาศพของสามีนะครับ
วันนี้หลังจากที่พาไปทำแผนเรียบร้อยนะครับผู้ต้องหานะครับ
เราไปถามภรรยาของผู้ตายนะครับ
เธอบอกว่าความรู้สึกลึกของเธอในตอนนี้
ก็อโหสิกรรมให้กับในจุ้ยผู้ก่อเหตุนะนะ แต่ก็ยังอยากให้มาขอขมาศพสามีครับ ค่ะ
เรายินดีค่ะถ้าคุณจะคิดจะมาขอคำมาศพเรายินดีให้มาถ้าคุณจะมา
เพราะว่าคือเราก็พูดตั้งแต่พูดไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกข่าวแล้วว่า เราไม่ได้อะไร
เขาแค่อยากรู้ว่าคุณทำทำไมทำไปเพื่ออะไรเขาบอกว่าเขามีแม่แล้วทำไมไม่มาขอโทษ
เราไม่ได้อะไรมากมายเราแค่ว่าเออคุณมาขอโทษเราสิ
ตรงนี้เราให้เจ้าทางเจ้าหน้าที่ทางขั้น
ศาลดำเนินเรื่องเต็มที่

ขนาดเด็กห้าหกขวบคุณยังไปขู่ขอตังค์เด็กอะ
อย่างเงี้ยแล้วถือมีดแกว่งไปแกว่งมาในซอย
คือคุณอยากจะอารวาสตอนไหนคุณพร้อมทุกเมื่อ
บางทีพี่เลิกงานสี่ทุ่มถือมีดดาบยาวสองอันมานั่งขูดเล่นอย่างนี้
วันนี้ศพของในต้นมีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดโพนิมิตรสถิตมหาศรีมารามนะครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีเพื่อนบ้านมีผู้คนในชุมชน มีครอบครัวมีเพื่อนสนิทนะครับ

เพราะว่าผู้ตายเองเขาเป็นคนที่คนในชุมชนเนี่ย
รู้จักรักใคร่นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นคนดีนะฮะ

เพราะว่าในจุ้ยเนี่ยแหละ ใช่ไหมไปก่อเหตุนะครับ ใช่ค่ะ